ขออภัยคนที่ทานข้าวอยู่ด้วยนะ
อันนี้ไอ้ที่มันเป็นเหลืองนั่นน่ะ

ก่อนนะดิฉันนึกถึงแบบฟอสซิล
เวลาที่แบบกระเทาะมันกระเทาะซากฟอสซิล

คำถามใส่รีเทนเนอร์ยังไงให้หินปูนเกาะรีเทนเนอร์ของคุณขนาดนี้
ปกติคนใส่รีเทนเนอร์ก็คือ
แรกเขาจะให้ใส่ตลอดแล้วถอดเฉพาะตอนกินข้าว

หินปูนขนาดนี้หนาขนาดนี้กลิ่นจะขนาดไหนนะคุณบุ๊ค

แต่เอาเป็นว่าคือตอนนี้ค่ะคุณหมอนอกจากขูดหินปูนที่ฟันแล้ว
Upskill ขูดที่รีเทนเนอร์ด้วย
แล้วหลายคนเลยนะในคอมเมนต์ดิฉันไปอ่านดู

ว่าจริงเคสนี้คนไข้ต้องทำชิ้นใหม่นะ

แต่ว่าคนไข้ขอก่อนบอกหมอทำความสะอาดให้ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวค่อยมาพิมพ์ปากค่อยทำชิ้นใหม่

แต่ก็ต้องรักษาความสะอาดด้วยนะคะอันนี้

ต้องปวดหินปูนบ่อยเป็นประจำนะครับทุก๖เดือน